ว่ากันด้วยเรื่องของนกพิราบหน่อย ค่ะสื่อสาร
อันนี้ไม่สื่อสาร มาถึงบ้าน ไม่สื่อสารเหรอคะ
แต่อย่างที่เราเราทราบนะฮะคือนกพิราบเนี่ย
เป็นภาหะนำเชื้อโรคมาสู่มนุษย์ ใช่ค่ะไข้หวัดนกอะไรอย่างนี้เนาะ
โดยเฉพาะมูลของมันก็คือขี้นกเนี่ย
คือมันมันหลายโรคถึงเยื่อหุ้มสมองอักเสบก็มี นี่เขามารวมตัวกันเหรอคะ?
นี่คือหมู่บ้านพบศุกร์ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี พบสุข
แต่พบนก ชาวซอยสี่พบสุขบอกไม่สุขแล้ว ก็ดูนกพิราบสิ เพราะว่า
แน่นเหลือเกิน ถามว่าทำไมมารวมกันอยู่ตรงนี้เยอะเหลือเกิน
เห็นอาหารไหม อ๋อที่โปรยอยู่ที่พื้นน่ะเหรอคะ
เกาะบนเสาไฟฟ้าก็มีมารอกินอาหารอยู่เพราะมันรู้ว่าแถวนี้มีอาหารให้มันกิน
อืมเนื่องจากบ้านหลังหนึ่งของหมู่บ้านพบศุกร์ซอยสี่ค่ะ
มีผอโรงเรียนคนหนึ่งชอบให้อาหารนกพิราบ อ๋อ
เนี่ยแล้วก็ให้จนแบบโอ้โหมันมันมาอยู่ทั้งวัน
นะมันยึดหลังคาบ้านชาวบ้านเป็นที่อยู่มันแล้วอะ

นี่เห็นไหมสายไฟหลังคาบ้านถนน

นี่หลังคามีแต่นกพิราบ
คืออบพยพมาอยู่กันทั้งฝูงว่าอย่างนั้นเลย
เอาที่ไหนให้เยอะกว่านี้อีกส่งข้อความมาบอกหน่อย

ไลน์ที่หน้าจอเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้

อันนั้นก็เป็นแบบลักษณะลานกว้าง

นี่ฮะคือระเบียงบ้านก็มีนะฮะ
บางบ้านบอกมาผสมพันธุ์กันมาสร้างรังออกไข่
มาฟักไข่อยู่บนหลังคาบ้านระเบียงบ้านเต็มเลยอะ

ทั้งกลิ่นสาบนกกลิ่นมูลนกมันคละคลุ้งไปหมดตลบอบอวนไปหมด

มันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดที่สุดเลยจริง
ยิ่งวันไหนฝนตกอากาศชื้นกลิ่นมันจะส่งกลิ่นขึ้นมา

คือบางคนบอกทนไม่ไหวทำยังไงย้ายบ้านหนีมีแล้วนะฮะ

บางหลังย้ายบ้านหนีนี่ต้นมงต้นไม้ปลูกเอาไว้หลังคาบ้านเห็นไหมฮะ

ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเพื่อนบ้านที่เป็นผอโรงเรียน หลังนั้นหลังของพอโรงเรียนเนี่ย
ชอบเอาข้าวเนี่ยมาโปรยให้นกพิราบ
มันก็เลยมาอยู่อย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
เขาก็เลยร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมานะครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปนะฮะ
กลิ่นมันแรงเหลือเกินแรงจนแสบจมูกไปหมดเลยอะ
นี่ฮะ คือเพื่อนบ้านชาวบ้านที่อยู่ในซอยเนี่ยนี่มาเกาะรั้วบ้านเขาเห็นไหม
ชาวบ้านบอกว่ามันก็เนื่องมาจากเพื่อนบ้านหลังนึง
เป็นผอโรงเรียนเป็นผู้หญิงทุกเช้าจะเอาอาหารมาโปรยให้นกพิราบกิน
จากเริ่มแรกเนี่ยนกไม่กี่ตัว ตอนนี้ เป็นร้อยตัวแล้ว นี่เขาบอกตอนที่โปรย
กันเห็นเห็นเลย มาเป็นร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วอาหารที่ให้นกแน่นอนว่า
กบางทีมันกินไม่หมดหรอกมันก็เหลือทิ้งอยู่ข้างถนนนั่นแหละ
กลางวันนกมากลางคืนอะไรมารู้ไหมหนูมาฮะ อุ้ย หนูนี่ยกขยงอันนี้กลางวัน
มันแอบอยู่เห็นแต่หาง ตอนนี้มันยังไม่ออกเพราะนกพิราบมากิน หาง
อาหารอยู่ เดี๋ยวกลางคืนมันจะมาแล้ว ค่ะ หัวมาแล้วอุ้ยตัวอ้วนอยู่
นี่ออกมาโชว์แซคนัทวินให้เห็นเลย เหมือนรู้เนาะอย่าออก
ทีวี เห็นไหมนี่ได้ออกไทยรัฐนิวโชว์เลยนะ ไม่ใช่ทุกคนได้
ออกเนอะ เห็นไหมฮะ แล้วอยู่กันไหวเหรอ นั่นน่ะสิคะ แล้วโอ้โหท่านผู้ชมครับ คือรัง
หนูนี่อยู่อยู่แถวหน้าบ้านของนี่นี่ของคนที่เขาให้อาหารนก
พิราบเลยอะ คือมีคนเคยบอกว่าถ้าเห็นหนูหนึ่งตัวให้คิด
ไว้เลยว่าบวกไปอีกยี่สิบ โอ้โห แล้วช่างภาพของเราก็ถ่ายได้
ช้อนชัยมาก พยายามพยายาม หนูมันก็สู้กล้องจริง มันก็คงหลบ
แหละแต่ไม่พ้น คุณแซคก็เลยถามชาวบ้านในซอยนะฮะพบสุขซอยสี่
ว่าเออทำไมไม่คุยกับพอเขาล่ะ ชาวบ้านบอกว่าไปคุยแล้ว
นะไปขอร้องเขาแล้วบอกพอหยุดให้อาหารนกได้ไหม พอก็จะ
บอกว่าก็เงินของเขาเขาซื้ออาหารมาอันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะ
ค่ะ แล้วเขาก็ยืนในรั้วเขานะเขาไม่ได้มาโปรยตามถนนสาธารณะ
ของหมู่บ้านเนี่ย เขาอยู่ในรั้วเขาแล้ว อ๋อเขาโปรยในรั้วของเขา
เขาโปรยออกไปไม่ได้ออกมายืนข้างนอก อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่
เกาะอยู่ที่หน้าบ้าน หลังมาเนี่ยเจอแรงกดดันจากชาวบ้าน
เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผอไม่โปรยแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าอยู่ในบ้าน
โปรยจะศรีถนนชัย แต่ก็ใส่กล่องใส่อะไรพวกนี้แล้วมาตั้งไว้แทน ก็
ยังคงให้อยู่คือชอบให้อาหารนกแหละ มันก็ยังมากินนะ
แหละ ชาวบ้านที่อยู่บ้านฝั่งเยื้องกับบ้านผอนะครับ
พาคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปดูที่บ้านเลยนะฮะนี่
มากันหลายคนเลยนะครับ บอกโอ้โห ขี้นกเต็มหลังคาเลย แล้ว
นอกจากเชื้อโรคเชื้อโรคแล้วเนี่ยมันยังไปกัดพื้นผิวสัง
กระสงสังกษีหลังคาจนพังเสียหายหมด หมายถึงตัวขี้นก
ใช่ไหมคะเพราะว่าแบบมันมีฤทธิ์เป็นกรดเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม ถูกต้อง และอีกอย่าง
หนึ่งที่กลัวนะ นกกับหม้อแปลงไฟใช่ไหม บางทีมันบิน ค่ะ อุ้ย
เข้าไปแล้วมันไฟช็อตระเบิดตู้มต้ามขึ้นมาเนี่ยเขาก็กลัวด้วย
กลัวไฟจะไหม้เนอะ เพราะมาเกาะสายไฟเยอะเหลือเกินเคยไป
บอกพอพอบอกว่ายังไงรู้ไหมชาวบ้านเขาบอกถ้ากลัวนกมัน
จะเข้าหม้อแปลงไฟหน้าบ้านเนี่ยก็ย้ายหม้อแปลงไปไว้ในบ้าน
สิ เอาลองฟังชาวบ้านดู
แต่ก่อนหน้านี้จะออกมานั่งเล่นกันหน้าบ้านแต่ทุกวันนี้ออก
ไม่ได้ออกมาก็แป๊ะแป๊ะบางทีก่อนจะออกไปทำงานก็เห็นมองดู
แล้วอะ บางทีก็โดนแป๊ะบนหัวเราก็ต้องไปอาบน้ำแต่งตัว
ใหม่อีกมันเสี่ยงอะ มันก็ไม่ไหวไหมล่ะเราจะต้องมาอะไร
กับนกอย่างนี้มันก็ไม่ใช่มันอยู่อยู่อย่างลำบากเลยยิ่ง
เวลาฝนตกมากลิ่น กลิ่นขี้นกความชื้นมันเข้าบ้านเต็มอย่างเรา
บ้านชั้นเดียวเต็มเลย
อันนี้ที่ผอเขาบอกไม่ใช่ผอเพื่อนบ้านของผอเขา
บอกมาอันนี้ท่านผู้ชมส่งข้อความทางไลน์ที่หน้าจอมาเยอะ
ของโรคก็มีหรือว่าแจ้งพิกัดพื้นที่ว่าแถวไหนเยอะก็มีมา
นะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดสิบสี่นาฬิกานะฮะบ่ายวันนี้นะครับ
นายสัตวแพทย์พิรชายติพรท่านเป็นสัตวแพทย์ชำนาญการของ
เทศบาลนครปากเกร็ด วันนี้นำเจ้าหน้าที่พร้อมกับยาฆ่า
เชื้อนี่ไปฉีดพ่นให้แล้วที่หลังคาบ้านของชาวบ้านแล้ว
เจอศุกร์วันนี้นี่แหละนี่ฮะส่วนชาวบ้านในซอยก็นี่มาช่วยกัน
กวาดถูพื้นถนน บอกเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อน
ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่ายาพ่นที่เอามาฉีดเนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อ
กลิ่นมันจะรุนแรงพอสมควรค่ะยังไงก็แนะนำว่าเด็กเล็กเนี่ย
อย่าให้เข้ามาใกล้อย่าให้มาสูดดม

แต่ยามันก็มีฤทธิ์อยู่แค่สามถึงห้าวัน
ไม่รู้มันจะกลับมาใหม่หรือเปล่า
นอกจากว่ามันกลับมาแล้วมันจะไม่มีอาหารให้มัน
มันก็อาจจะไม่มาอีกนี่ฮะ

ทาง เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครปากเกร็ดบอกว่า

แต่ถ้าเอาตามกฎหมายแบบเป๊ะเลยนะ
ต้องมีภาพถ่ายของคนที่มาให้อาหารนกพิราบ

แต่ถ้าเกิดไม่มีภาพถ่ายเป็นหลักฐานเนี่ย

เพราะว่ามันจะมีหลักฐานได้ยังไงว่าตกลงนกพิราบเนี่ยมันมาจากใคร

ใช่ค่ะแต่ก็เอาจริงก็ดูเรื่องของสุขภาพ
เรื่องความปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้ด้วยกันแล้วกัน
เรื่องมีเงินไม่มีเงินเนี่ยเอาไว้ก่อนดูสุขภาพก่อน
คือท่านผออาจจะต้องลองคุยกับชาวบ้านในพื้นที่หน่อยนะ